เจอรอยเท้าบนเทือกเขาบรรทัศน์
ใกล้กับจุดที่มีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่
ตั้งแต่เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน
รอยเท้านี้เชื่อว่าเป็นรอยเท้าของเสียแป้งนะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปเท่าที่ในจุดที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ขึ้นไปด้วยได้
ทีนี้ไปดูเรื่องของรอยเท้ากันนิดนึงคือตอนบ่ายโมงวันนี้ค่ะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง สิบหก นาย
เดินเท้าลาดระเวนไปที่เชิงเขาบรรทัศน์

นี่นะคะเจ้าหน้าที่นะคะเราต้องเบลอหน้าเพื่อความปลอดภัย
แต่เจ้าหน้าที่ก็จะมีแถบแขนข้างซ้ายผูกเชือกแดงค่ะ
นี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ส่วนนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปด้วยคือน้องไก๊ธนกรทองคำนะคะ
เดินเข้าป่าตามชุดปฏิบัติการพิเศษไป
เดินเข้าไปสักประมาณหนึ่งกิโล
เดินเข้าไปได้สามสิบนาทีไปเจอขนำของชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งก็ใช้เป็นที่พักผ่อนของเจ้าหน้าที่นะคะ
มีการเอาไว้วางสัมภาระเสบียงอาหารอุปกรณ์ต่าง
เพื่อใช้ปฏิบัติการในป่าเทือกเขาบรรทัศน์
ทีนี้ค่ะชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ก็เข้าป่าลึกเข้าไปอีก
ไปเจอขนำของชาวบ้านอีก

เจ้าหน้าที่ขออนุญาตตรวจค้นขนับนี้นะคะ

คือเหมือนกับว่าเดินเข้าไปเจอขนำเดินเข้าไปเรื่อยก็เจอขนำอีกแบบนี้ค่ะ
เพื่อความชัดเจนนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง

ไปเจอเพลิงพักต้องสงสัย

เอาใบไม้มามุงเป็นหลังคา
อยู่ทางทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง

เผื่อเจอเบาะแสของเสียแป้ง

ก็ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะไร

ชุดไล่ล่าที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์

อยู่ทางทิศเหนือของจุดปะทะค่ะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของเสียแป้ง
รอยเท้าอยู่ใกล้กับจุดปะทะกัน

แถวน้ำตกท่าช้าง

พักของชนเผ่าที่อยู่แนวเส้นทาง
ตรงนี้ค่ะตรวจสอบลึกเข้าไปเรื่อย

มันมีแค่รอยเท้าที่เป็นจุดสังเกตนะคะ

ทีนี้ถ้าย้อนไปตั้งแต่วันที่เสียแป้ง

พาออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
คืนวันนั้นนะฮะ ช่วงที่เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมแล้วนะฮะช่วงเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ
แล้วก็จะมีรถมารับ รถกระบะสีขาวนะสองคันรถเก๋งสีดำอีกคันนึง
มีรถกระบะสีขาวของในปอยเนี่ยขับไปตามเส้นทางที่จะไปน้ำตก
ที่จะขึ้นสู่เทือกเขาบรรทัศน์แล้วมีจักรยานยนต์มารับไปอีกนี่นะฮะ ตอนที่รถของในปอยเลี้ยวไปนะ คือวันนี้เนี่ยเราได้ภาพจาก
กล้องวงจรปิดในช่วงเวลาคืนวันนั้นแหละฮะ แต่เป็นช่วงเช้ามืดนะฮะ
ตีสี่ยี่สิบสองนาที เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมคืนวันที่เสียแป้งหลบหนี
นี่ฮะแถวบ้านของเสียแป้งนะครับ จะเห็นภาพของรถเบนซ์ สีดำคันนี้
นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ ขับไปนู่นแล้วครับ ช่วงตีสี่ครึ่งนะฮะ
หลังจากที่เสียแป้งเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชไปแล้วนะครับ
คือลักษณะของรถเบนส์สีดำคันนี้กำลังขับไปทางตำบลบ้านนา
อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะฮะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตรัง
ซึ่งจุดนี้มันจะผ่านเทือกเขาบรรทัศน์ได้เหมือนกันนะครับ
คือคำถามคือเอาแล้วรถเบนส์คันนี้มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเสียแป้ง
เขาคาดกันว่าคาดการณ์นะฮะเป็นแค่แค่ต้องสงสัยนะฮะ
อาจจะเป็นรถของเมียเสียแป้งหรือเปล่า
เพราะมันคล้ายกับรถภรรยาของเสียแป้งซึ่งเคย
ขวามือนะฮะเคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อสิบเก้าธันวาคมสองห้า
ตอนนั้นยังเห็นเสียแป้งยืนโทรศัพท์
เรียกเจ้าหน้าที่อยู่ข้างทางเลย
ปีหกสองนะค่ะแต่ที่ที่เจอแล้วก็ที่หนี

แล้วตามข้อมูลเนี่ยคือเสียแป้งเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะใช่คันนี้หรือเปล่า อ่า อืม

ไปยังถนนที่จะไปทางเทือกเขาบรรทัศน์ได้เนี่ย

ในช่วงที่เวลาเสียแป้งเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว